อ่าเริ่ม

นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปเนี่ย

เราก็เติบโตขึ้นมาทำทำยามากขึ้นก็มียาทำใจกฤษณากลั่นยาธาตุสี่
แล้วก็พอมาเข้าอีกยุคหนึ่งประมาณสักปี
ก็จะเป็นช่วงยุคที่เราเติบโตมาด้วยเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
มาถึงช่วงที่เมื่อสักประมาณปี สองพันสิบ
เราก็เข้าสู่การเทิร์นจากบริษัท ครอบครัว
ไปเป็นบริษัทมหาชน

Mission แรกก็คือการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนนะคะเป็นบริษัทมหาชน

หลังจากที่โอสถสภาเข้าสู่การเป็นบริษัทมหาชนอย่างเต็มรูปแบบ
รวมถึงได้มีการจัดทัพผู้บริหารใหม่
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการแต่งตั้งคุณวรรณิภา ภักดีบุตร

ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ทุกองค์กรก็ต้องมีการปรับตัวทั้งหมด
ให้กับองค์กรในการเดินหน้าต่อไปอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี
ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องการ การสร้างองค์กรการสร้างทีมงาน
การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เหมาะกับโลกใหม่
เหมาะกับคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง
จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้มันบอกไม่ได้หรอกว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น
นะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง

สำหรับโอสถสภา คนถือเป็นทรัพยากรที่มีค่า
และเป็นปัจจัยสำคัญของการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมาย
ดังนั้นจะต้องมีการวางรากฐานและวัฒนธรรมองค์กร
ให้พนักงานทุกคนมองภาพเดียวกัน สร้างความแข็งแกร่ง
เรามองมันเป็นโครงการประมาณ สามถึงห้า ปี
เพราะฉะนั้นเราออกแบบการทำงานขบวนการทำงานยังไงเนี่ย

เรามองไปว่าเมื่อมีความพร้อมมากขึ้น

ฟังก์ชันเราอะในอนาคตมันหน้าตาต้องเป็นยังไง นะ
ซื้อวัตถุดิบอาจจะไม่ต้องมีความรู้มากเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ
แต่วันนี้ไม่ได้แล้ววันนี้ต้องมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจ
มันมาจากพืชประเภทไหน

อัตราแลกเปลี่ยนที่จะต้องเอามาคำนวณด้วยคืออะไร
แล้วก็เป็นองค์กรที่แบบมีผลตอบแทน
โอสถสภาก็ตั้งห้ามิตินี้ไว้มาตั้ง สองสาม ปีแล้วนะคะ

แล้วก็นำองค์กรไปสู่ความพร้อมของการเปลี่ยนแปลง

เราก็มีความพร้อมที่จะไปได้
ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของคนและวัฒนธรรมองค์กรเท่านั้น
แต่โอสถสภายังมีการลงทุนในเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ธุรกิจสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก
นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ใหม่ต่างๆ
ให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างตรงจุด

นวัตกรรมที่ออกมาจะออกแบบมาเนี่ยนะมันจะต้องตอบโจทย์อะไรให้ผู้บริโภค
มอบสิ่งที่แบบผู้บริโภคต้องการจริง
เราจะปรับสูตรหรือจะเปลี่ยนแปลงหรือทำให้สินค้าเราดีขึ้นได้ยังไง
เนี่ยก็เป็นจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่โอสถสภาทำมาอย่างต่อเนื่องและเป็นเวลานานมาก